อีกหนึ่งเรื่องไปดูการจับกลุ่มบ่อนวิ่งกันหน่อยฮะเป็นฝีมือของตำรวจพระอินทราชา
ทลายบ่อนวิ่งนะฮะจับผู้ต้องหาได้เจ็ดสิบห้าคน
พร้อมของกลางจำนวนมากครับตำรวจสภพระอินทราชาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
เข้าไปบุกบ่อนการพนันบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่ทับหนึ่ง
ตำบลเชียงรากน้อยอำเภอบางปะอินก็จับกลุ่มนักพนันได้นี่เจ็ดสิบห้าคน
พร้อมของกลางเงินสด สองแสนสองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท กล้องวงจรปิด หก ตัว
กระดานไฮโลลูกเต๋าพร้อมจานหนึ่งชุดไพ่หนึ่งร้อยยี่สิบสำรับนะฮะ
โต๊ะเสือมังกรหนึ่งโต๊ะแล้วก็ชิปแลกเงินจำนวนหนึ่งครับ
ตำรวจเขามีการสืบสวนทราบมาว่ามีการเล่นพนันที่บ้านเนี่ย
ก็เลยวางแผนนำกำลังเข้าไปจับกลุ่มนะฮะที่ชั้นล่างพบรถจักรยานยนต์จอดอยู่
จำนวนมากเลยครับก็ผิดสังเกตแล้วไม่น่าใช่บ้านคนธรรมดาหรอก
ทำไมรถมาเยอะขนาดนี้อืมนะชั้นบนเป็นห้องเนี่ย
ใหญ่เป็นห้องโถงเนี่ยมีประตูเข้าออกสองทาง
พอไปเจอนะนักพนันกำลังเล่นกันสนุกสนานทั้งไฮโลทั้งไพ่เสือมังกรกระทายน่าจะออกเสือออกมังกรเนี่ยแหละนะฮะ
เล่นกันสนุกเลยตำรวจก็สั่งให้หยุดเล่น ให้ทุกคนหยุดแล้วก็จับกลุ่มนักพนันทั้งหมด
อะนั่งลงแยกชายแยกหญิงกันไป บ่อนเนี้ยนะเป็นบ่อนวิ่งคุณผู้ชม
ก็จะมีการเปลี่ยนแหล่งเปลี่ยนจุดเปลี่ยนที่ในการเปิดเป็นบ่อน
จัดเล่นการพนันในรอยต่อเขตกรุงเทพปฐุมธานีอายุทยาวิ่งไปเรื่อยเปื่อยนะฮะ
ตำรวจก็จับกลุ่มแล้วหลายต่อหลายครั้งพอจับที่นี่ปุ๊บจับกรุงเทพนะ
ไปเปิดปฐุมจากปฐุมไปเปิดอายุทยาจากอายุทยาก็เอาย้ายต่อไป
นี่คือที่มาของคำว่าบ่อน บ่อนวิ่งเป็นแบบนี้นะฮะแต่ก็แอบเปิดเรื่อยมา
ตำรวจยึดของกลางแล้วก็นำตัวผู้ต้องหาส่งดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไป
เจอตำรวจก็วิ่งเหมือนกันล่ะค่ะ นะ อืม นะ